เจ้าหน้าที่พยายามอย่างยิ่งยวดในการติดตามตัวนักโทษที่แหกคุก
ยิงกดดันกันในสวนยางก็แล้วแต่ยังหาตัวไม่เจอหลบหนีไปได้

ตำรวจ
ภูทรจังหวัดกระบี่และเจ้าหน้าที่จากกรมราชธรรม
ปิดล้อมบ้านเป้าหมายในหมู่บ้านทะเลหอยควนเขียว
ตะบนปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่
ตามที่มีสายรายงานว่านักโทษสองรายนั้นหลบหนีมาที่นี่เพื่อมาหาเพื่อน
แต่เพื่อนของนักโทษเห็นนะครับเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะหนีเข้าสวนยาง
เจ้าหน้าที่ยิงสกัดแล้วก็จับตัวเพื่อนสองคนของนักโทษเอาไว้ได้
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เข้าตรวจค้นในตัวบ้านครับแต่ไม่พบนักโทษ
เพื่อนทั้งสองคนที่ถูกจับเนี่ยมีประวัติอาทยากรรมนะครับ
แล้วก็มีหมายจับคดีครั้งเก่าอยู่ด้วยเพื่อนของนักโทษบอกว่าไม่มีนะ
มณฑลขันสมานเนี่ยหนึ่งในนักโทษที่แหกคุกเนี่ย
ไม่ได้แวะมาหาเขาส่วนนายอานนท์เดนมาร์ดนักโทษอีกคนเนี่ย
เจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะหลบหนีไปยังจังหวัดใกล้เคียง
โดยตำรวจชุดสืบสวนอยู่ระหว่างแกะรอยจากกล้องวงจรปิดครับ
แล้วก็ขออนุมัติศาลออกหมายจับนักโทษทั้งสองราย
ในข้อหาหลบหนีระหว่างถูกคุมขังตามอำนาจของศาล
ขณะนี้นะครับตั้งแต่ตีห้าของเมื่อวานนี้เนี่ย
เจ้าหน้าที่เข้าปิดล้อมตรวจค้นเป้าหมายสองจุดนะครับ
ในพื้นที่หมู่เก้าตะบนเขาเขนอำเภอปลายพระยา
ซึ่งเป็นบ้านน้องสาวของนายมณฑลแต่น้องสาวยืนยันว่า
นายบนทนไม่ได้ติดต่อมาถ้ามานะเจ้าหน้าที่
เดี๋ยวจะบอกให้มอบตัวด้วยเอาน้องเขาบอกแบบนั้น
ส่วนอีกจุดที่มีการตรวจค้นก็เป็นบ้านเพื่อนสนิทของนายมณฑล
ซึ่งอยู่ในพื้นที่หมู่เก้าเช่นเดียวกันแต่ก็ไม่พบเบาะแสอะไร
พันธุ์ตำรวจเอกพิษณุอัชนะพรกุลนะครับ
ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ระบุว่า
การเข้าตรวจค้นบ้านเป้าหมายสองจุดนี้นะครับ
เนื่องจากชุดสืบสวนได้ข้อมูลมาว่า

หลบหนีไปที่บขศกระบี่ครับ
จากนั้นมีรถตู้รับตัวออกจากบขศ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาอยู่ระหว่างตรวจสอบว่า

รถตู้กลับมาที่บ้านนะเอาละสิเอาละสิ
ในพื้นที่ตะบนเขาเขนอำเภอปลายพระยานี่แหละ

หนีต่อมันต้องมีเงินมันต้องมีโทรศัพท์
ใช่ จะมาขอสองสิ่งนี้จากญาติและจะหนีต่อไงครับ
นอกจากนี้ยังพบข้อมูลว่าก่อนที่นักโทษสองรายนะครับ
ปีนกำแพงหนีออกจากเรือนจำกระบี่
เมื่อช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาแสบทีเดียวแสบยังไง
นายอานนท์เนี่ยนะฮะเคยวางแผน
เอาน้ำผสมผงซักฟอกแล้วดื่มครับลงทุนมาก
คือจะให้ตัวเองปวดท้องแล้วไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลกระบี่ไง
คาดว่านี่เป็นหนึ่งในการวางแผนหลบหนีครับ
แต่เนื่องจากเจ้าหน้าที่ตอนนั้นควบคุมอย่างแน่นหนา
ขณะนอนรักษาตัวทำให้หนีไม่ได้
จึงวางแผนหลบหนีใหม่อีกครั้งจะออกจากเรือนจำให้ได้
หลังถูกส่งตัวกลับมาคุมขังที่เรือนจำ
แล้วก็ชักชวนมณฑลหนีออกไปด้วย
รับรองได้ครับ ใครที่ไปให้ความช่วยเหลือ
ให้ที่พักพิงสองคนนี้นะครับท่านจะโดนโทษไปด้วย
แล้วสองคนนี้กลับมาอยู่นานกว่าเดิม